ฝ่าด่านแล้วก็พุ่งชนตำรวจรถลอยละลิ้วเลยค่ะ
แต่สุดท้ายตัวเองเนี่ยก็ล้มคว่ำแล้วก็ถูกรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ

แล้วตรงจุดนี้เขาก็ตั้งด่านเอาไว้ชัดเจน

ฝ่าด่านไปแล้วไปชนตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
จนร่างลอยกระเด็นนะคะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองก็ล้มลงด้วย

ถูกรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ